ก็จะเป็นอีกหนึ่งวันสำคัญของเรานะ

ตามกันหน่อยแต่เขาบอกว่าพักประชาธิปัตย์เจ้าของเสียงสอสอห้าสิบสามเสียงเนี่ย

ไม่รู้ยังเหมือนยังเลือกไม่ได้
ยังไม่มีความชัดเจนออกมาว่าจะอยู่กับฝ่ายไหนกันแน่

เอาคุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้กันหน่อยนะคะ
นายเฉลิมชัยศรีอ่อนเลขาธิการพักประชาธิปัตย์
ในฐานะที่เป็นผู้เจรจาประสานงานกับภาคต่าง
เขาบอกว่าจริงแล้วประชาธิปัตย์ชัดเจนมาตลอดแล้วนะ
ว่ามีมติให้นำนโยบายพักที่จะกำกับงานใดบ้าง
เพื่อบรรจุไว้ในคำแถลงนโยบายของรัฐบาลซึ่งก็เป็นไปตามหลักสากลค่ะ
ส่วนตัวเนี่ยไม่เข้าใจเลยว่าพรรคพลังประชารัฐเล่นการเมืองวันเดียวเหรอคะ
งงไหมเออทำไมถึงเปิดมาแรงขนาดนี้ล่ะ
เขาบอกเขาไม่ได้ต้องการต่อรองอำนาจหรือผลประโยชน์อะไรทั้งนั้นแหละ
แต่เห็นว่าจะต้องปรับงานตามนโยบายที่รับปากไว้กับประชาชน
เลยอยากจะขอแนะนำพรรคพลังประชารัฐก่อนนะก่อนที่จะมาคุยกับประชาธิปัตย์นะ
ไปจัดการตัวเองให้เสร็จก่อนไปคุยกันเองให้จบภายในพักก่อนแล้วกัน
แล้วค่อยมาคุยกับประชาธิปัตย์ อ้าวตกลงคือปัญหาที่ยังไม่จบ
เพราะว่าพักพลังประชารัฐไม่แน่นอนเหรอ
ก็ประชาธิปัตย์บอกว่าปัญหาไม่ได้เกิดจากประชาธิปัตย์

เขาก็ชัดเจนจริงแหละว่าทุกอย่างต้องเป็นไปตาม
เขาเรียกอะไรอะที่ประชุมหรือมติของพักใช่ไหม
เพียงแต่ไม่ชัดเจนเท่านั้นเองว่าจะไปทางไหน

อ้าวทีนี้ไปดูนายราเมฆรัตนชเวงโฆษกพรรคประชาธิปัตย์อีกคนหนึ่งหน่อย
เขาบอกว่าข้อเสนอที่พักประชาธิปัตยื่นไป
มันคือการแก้ไขรัฐธรรมนูลแล้วก็นโยบายรายได้เกษตรกร

เหรอคะอืมส่วนการเลือกนายกรัฐมนตรีสี่มิถุนายน
ประชาธิปัตย์บอกว่าเดี๋ยวจะนัดประชุมหารือข้อสรุปอีกครั้งหนึ่งค่ะ
หารือวันที่สี่เลือกวันที่ห้าเนาะ เออ

เรายื้อเพื่อประโยชน์ของพักเนี่ยซึ่งไม่ใช่นะครับ
ตอนนี้ชัดเจนที่สุดว่า
หลักการทำงานที่เราได้บอกเงื่อนไขหลักการทำงานว่าหนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ย

ในลักษณะที่มีความชัดเจนที่แน่นอนนะครับ

แต่ที่แน่ที่เขาเริ่มลงมือทำกันแล้วคือการปรับภูมิทัศน์ที่พักค่ะ
บริเวณพระแม่ธรณีบีบมวยผมเนี่ยนะเขามีการปรับภูมิทัศน์ใหม่หมดเลยเห็นไหม
แก้เคล็ดไหม ไม่รู้เหมือนกัน ทาสีฉากหลังพระแม่ธรณีให้เป็นสีเดียวกับองค์พระแม่ธรณีไปเลย
เป็นสีทองเหลืองห่มผ้าสบายพื้นขาวขลิบทองปากลายดอกพิกุล
สีเขียวขอบฟ้าเป็นสีประจำพักด้วย

ก็ปรับปรุงเฉยเพราะว่าพื้นหลังของพระแม่ธรณี
ที่เป็นผนังตึกพักเนี่ยมันแตกร้าวมันก็ต้องซ่อมแซมทาสีใหม่เป็นธรรมดา
ไม่ได้มีการให้หมอดงหมอดูอาจารย์ฮวงจุ้ยอะไรมาแนะนำ
ก็ตั้งใจทำเพื่อเป็นความสวยงามเป็นสิริมงคลแค่นั้นเอง อืม
มันมันเขาเรียกว่าเป็นช่วงช่วงเวลาพอดี เออ
มันเป็นจังหวะนะ ส่วนนายเผ่าภูมิโรจนสกุลรองเลขาธิการพรรคเพื่อไทยใช่
ก็กล่าวเรียกร้องให้สวช่วยปลดล็อกทางการเมือง
ด้วยการงดออกเสียงในการเลือกนายกรัฐมนตรีและให้พึงระลึกไว้ค่ะ
ว่ากลุ่มบุคคลที่ไม่ได้มาจากประชาชน ไม่ควรจะสร้างเงื่อนไขที่นำไปสู่ปัญหาของประชาชนและประเทศนะคะ
อันนี้เป็นเสียงจากทางรองเลขาธิการพรรคเพื่อไทยที่เขาเรียกร้อง
จะเป็นไปได้ไหมที่สวปลดล็อกทางการเมือง งดออกเสียงในการเลือกนายก เป็น ไปได้ไหม
เขาขอร้องไปทางสวบอกว่างดออกเสียงได้ไหมในการเลือกนายกรัฐมนตรี
เท่าที่เห็นรายชื่อแล้วก็เห็นหน้าค่าตาสวแล้วเนี่ย

ใช่ไหมเอาคุณผู้ชมรอ
สิ่งที่เราทำได้เนี่ยมีแค่รออย่างเดียวเท่านั้นเลย
ส่วนนายเสรีสุวรรณภานนท์สมาชิกวุฒิสภาเขาก็ออกมาตอบโต้ค่ะ
บอกว่ารัฐธรรมนูลกำหนดให้สสและสวมีสิทธิ์เลือกนายกรัฐมนตรีได้คนละหนึ่งเสียง
จึงขอว่าอย่ามาพูดจาก้าวไก่หรือกดดันกัน

โดยยอมรับค่ะว่าตัวท่านเองก็จะโหวตสนับสนุนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ที่ตัดสินใจแบบนี้เพราะผลคะแนนเลือกตั้งที่พักพลังประชารัฐได้มาจำนวนมาก
ก็เลือกตามเสียงของประชาชนเหมือนกัน
แต่ว่าพลังประชารัฐไม่ได้คะแนนเลือกตั้งเยอะที่สุด

คือรอลุ้นน่ะเพราะว่าอยากเห็นเหมือนกันว่า
โหวตนายกรัฐมนตรีมันจะมีอะไรพลิกไหม

ชวน ประธานสภา

จะเหมือนปู่ชัยไหม
จะเก๋าไหมแล้วจะเจอโอ้โห
เขาเรียกอะไรคลื่นมรสุมอะไรบ้างในสภานะคะ
อยากรู้ว่าเหตุการณ์แรกที่จะเกิดขึ้นในวันเลือกตั้งนายกเนี่ย
จะเป็นการแข่งกันยกมือแข่งกันกดไมค์